ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
หนุ่มพยากรของเราปกติก็เป็นนุ่มสไตล์เกาหลี
แต่เช้าวันนี้ต้องทักเขาว่าเป็นนุ่มไต้หวัน
เพราะเขาเพิ่งไปเที่ยวไต้หวันมาไต้หวันก็เจอกับพายุหนัก

นี้เขาไม่กลัวเขาไปเที่ยวแล้วเขากลับมาปลอดภัยดี
เข้าไปพร้อมไต้ฝุ่นเลยนะ คุณคุปตนันคะ

แต่ก็ทุกอย่างก็ปกติดีนะครับสภาพอากาศก็เป็นฤดูฝนฝน
ร้อนๆชื้นๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่น่าท่องเที่ยวเหมือนกัน
เพราะว่าสภาพอากาศก็คล้ายคลึงกับเมืองไทย

ใครอยากที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านเรา

ต้องเมื่อวานนี้นะครับส่วนในเมืองในของเราเอง
สัปดาห์นี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าฝนอาจจะลดลงบ้าง
ช่วงนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้ล้างรถซักผ้ายังมีโอกาสนะครับ
เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าฝนที่จะตกลงมานั้น
อาจจะทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติอื่นตามมาหลายพื้นที่
ภาพรวมสภาพอากาศเมืองไทยของเราเป็นอย่างไร
รวมไปถึงวันนี้มีหนึ่งเรื่องราว
ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แปลกประหลาด
ทอวิลบ่อน้ำแห่งเทพเจ้าทอเป็นอย่างไรวันนี้มีให้ติดตามชมครับ
สำหรับปรากฏการณ์ทอเวลเนี่ยนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งว่าบ่อน้ำแห่งเทพเจ้าทอ
เป็นหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่อยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา
นี่แหละครับคือลักษณะของทอเวลถือว่าเป็นบ่อน้ำที่เกิดขึ้นเองทางธรรมชาติ
แล้วก็มีความเชื่อว่าบ่อน้ำแห่งนี้เป็นประตูสู่โลกใต้ทะเลครับ
ทอเวลเนี่ยนะครับเป็นบ่อน้ำแห่งเทพเจ้าทอเป็นส่วนหนึ่งของแหลมเปอร์เปตัว
ซึ่งเป็นแหลมขนาดใหญ่บริเวณตอนกลางชายฝั่งโอเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
อเวลเป็นบ่อน้ำเข็มที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
เกิดจากการเคลื่อนเกิดจากการที่มีคลื่นทะเลของมหาสมุทรแปซิฟิก
กัดซ่อตามการเวลาจนเกิดกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่
คล้ายกับถูกค้อนของเทพเจ้าทอฟาดลงมาอย่างแรง
จนทำให้เกิดเป็นหลุมลึกรอบปากบ่อเต็มไปด้วยโขดหินที่มีลักษณะแหลมคมเป็นจำนวนมาก
จนถูกขนานนามว่าเป็นประตูสู่โลกใต้ทะเล
ซึ่งเวลาที่สามารถที่จะเห็นบ่อชัดเจนที่สุดก็คือช่วงก่อนน้ำขึ้นหนึ่งชั่วโมง
และ หนึ่ง ชั่วโมงหลังน้ำลง โดยช่วงที่นักท่องเที่ยวทุกคนสามารถที่จะตั้งตารอดูจังหวะ
ไฮไลท์สำคัญเนี่ยแหละครับก็คือการที่เกิดน้ำพุขนาดยักษ์พุ่งขึ้นมาเวลาคลื่นซัดรวมเข้ากับน้ำที่เอ่อล้นอยู่ในทอเวล
ปัจจุบันทอเวลถือว่าเป็นบ่อน้ำเข็มทางธรรมชาติที่สวยงามที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง
นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งภาพสวยงามที่มาเติมเต็มเช้าวันนี้นะครับก่อนที่เราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองไทยของเรา
ซึ่งแน่นอนครับอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้หลายจุดฝนลดลงนะครับแต่ว่าบางจุดอาจจะต้องระวังกันอยู่โดยปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองของเรา
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่ายังเป็นเรื่องของมรสุมฤดูฝนหรือว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยรวมไปถึงอ่าวไทย
ไม่ว่าจะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แน่นอนครับกระแสลมดังกล่าวนี้เองพัดมาจากบริเวณฝั่งตะวันตกเฉียงใต้
จึงสามารถที่จะหอบเอากลุ่มฝนที่ก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดียพัดเข้ามาปกคลุม
ดังนั้นฝนในระยะนี้หลักก็จะเน้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายจุดหลายพื้นที่มีฝนตกลงมาจนทำให้เกิดน้ำฝนสะสมเป็นจำนวนมากนะครับ
และฝนที่ตกต่อจากนี้เป็นต้นไปก็อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
มาดูลักษณะการเกิดฝนจากอิทธิพลของกระแสลมดังกล่าว
พบว่าลักษณะการเกิดฝนนั้นจะสังเกตว่ามีทั้งสีเขียวก็คือตกปานกลาง

ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
อาจจะตกหนักหน่อยในบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็มีตกประปายอยู่บ้าง
บริเวณพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้นฝนยังคงตกจุดเดิมครับ
ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบนภาคอีสานตอนล่าง
ภาคตะวันออกครับจังหวัดระยองจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรี
ฝนยังมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่อง

บริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกลงมาเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ภาคอีสานตอนบนแถวบริเวณจังหวัดนครพนมจังหวัดบึงการรวมไปถึงสกลนคร
ส่วนอีสานตอนล่างแถวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ส่วนใหญ่นั้นก็จะเน้นตกในบริเวณจังหวัดระยอง จังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี
ส่วนบริเวณทางตอนล่างถ้าหากเรามาดูก็จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นยังคงเน้นตกจุดเดิม
ก็คือในบริเวณพื้นที่อันดามันตอนบนจนถึงตอนกลาง
ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตพังงากระบีตกเยอะเป็นพิเศษ
อาจจะต้องระวังหน่อยสำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าว
และแน่นอนครับฝนที่ตกลงมานอกจากจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตการเดินทางบนทางบกแล้ว
ทางเรืออาจจะต้องระวังเพราะว่าคลื่นนั้นก็ยังคงแรงอยู่นะครับสูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนอุณหภูมิวันนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นอาจจะไต่ระดับสูงสุด
อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสในบริเวณทางตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศไทยนั้นวันนี้อาจจะร้อนหน่อยเพราะว่าฝนลดลง
สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสแถวๆบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
จะมีอยู่บางจังหวัดที่ยังมีอากาศเย็นสบายส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
แล้วก็บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีอุณหภูมิไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียต
ก่อนหน้านี้อากาศค่อนข้างเย็นสบายเพราะว่ามีเมฆปกกลุ่มค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่ว่าสัปดาห์นี้เมฆค่อนข้างที่จะบางตา
อากาศในช่วงกลางวันก็จะเริ่มสูงขึ้น
ก่อนที่ต้นสัปดาห์หน้าอุณหภูมิคาดการณ์ว่าจะค่อยลดต่ำลง
ตลอดสัปดาห์นี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับแต่ว่าฝนที่ตกมาก็จะน้อยกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ท้องฟ้านั้นเริ่มมีแสงแดดเกิดขึ้นนะครับก่อนที่ในช่วงต้นสัปดาห์ฝนคาดการณ์ว่าจะลดลงจากสัปดาห์นี้
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียต
โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นก็จะเน้นตกในช่วงบ่ายแก่
รวมไปถึงช่วงหัวค่ำด้วยยังไงใครที่จะเดินทางตามที่ต่างนะครับดูฟ้าดูฝนหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปรปวนยังคงได้รับอิทธิพล
รวมไปถึงความชื้นต่างที่สามารถที่จะทำให้เกิดฝนได้
โดยเฉพาะช่วงเวลาดังกล่าวที่สำคัญติดตามสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ